มาดูที่เรื่องของงูกันหน่อย
ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเข้าครัวหุงทำกับข้าวนะ

ช่างภาพเราอุตส่าห์ไปซูมใกล้ให้แบบนี้

กลัวไม่เห็นลายของมันหรือเปล่า ดูสิฮะ
คือมันไปซุกซ่อนอยู่ในเตาถ่านนะคุณผู้ชม
แต่เตาเขาก็ยังไม่ได้จุดอะไรหรอกนะฮะ ขู่ฟ่อฟ่อใช่อันนี้ห้องครัวของบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับสองหมู่สองตำบล บ้างเก้งนะฮะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับนะฮะ
ชาวบ้านก็ตกใจเจ้าของบ้านตกใจแจ้งกู้ภัยมาจับนี่เอาตะขอเกี่ยมันออกมา
ค่อยออกมามันไม่ยอมออกมาซะโดยดีหรอกคุณผู้ชมมันก็เข้าไปอีกสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเคลียร์กันอยู่สักพักใหญ่แล้วครับ
เอาออกมาวัดได้ยาวสักเมตรกว่านะฮะเออขณะที่ในเตาเองก็มันมีเหยื่อแหละมันเลยเข้าไปมันมีคางคกไปซุกซ่อนอยู่ ค่ะ
นะงูก็เลยเข้าไปจะไปกินคางคกนี่ใช่ไหมครับนี่ตัวนี้เลยตายแล้วนะฮะ
นางศรีนวลอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านบอกว่าโอ้กำลังเข้าครัวจะไปนึ่งข้าวเหนียวได้ยินเสียงฟ่อฟ่อออกมา
เหลือไปเห็นงูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ยชูคออยู่ข้างข้างพอดีครับตกใจวิ่งออกไปบอกสามี
สามีก็ใช้ไม้เนี่ยวิ่งไล่มันนะฮะแต่งูมันก็ยังจะขู่ชูคอแผ่แม่เบี้ยร้องขู่ฟ่อฟ่อมันจะสู้นะฮะ
แล้วก็เลื้อยหนีเข้าไปหลบอยู่ในเตาในครัวนี่แหละครับสุดท้ายแจ้งกู้ภัยมาจับโชคดีนะคุณผู้ชม
มันไม่ฉกไม่กัดเอานะฮะเออระวังนะเข้าบ้านบ้านใครที่แบบว่ามีตรอกซอกเยอะเนี่ยเนาะต้องระวังงูกันด้วยนะ
อันตรายนะคะ ทีนี้ไปต่อที่ปักใต้กันหน่อยนครศรีธรรมราชนะคะเจ้าหน้าที่ชุดอสรพิษวิทยาปักใต้
ภาคใต้นะคะไปจับงูจงอางงูจงอางมันไปนอนกกไข่อยู่ข้างกอไผ่นะคะ
สวนยางพาราของชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านควนมีชัยตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
นี่คุณดูนะ เห็นไหมล่ะ เออเนี่ย ถ้ามองเผินๆนี่เหมือนเป็นกอไผ่เลยนะ
ใช่คือถ้าเกิดไม่ทันระแว่นระวังนี่มันฉกเอาได้นะคะงูจงอางและพิษมันร้ายแรงด้วยนะคะ
แรงอันดับต้นเห็นไหมวิธีการของเขาคือ กู้ภัยคนแรกใช้ผ้าสีดำเนี่ยหลอกล่อมันก่อนค่ะ
หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะด้านหลังของงูตัวนี้มีกู้ภัยอีกคนนึงเข้าไป
ใช้มือเปล่าพยายามที่จะจับงูนะคะเห็นไหมเหมือนมันรู้ทันอะพยายามหันมาเห็นไหมเห็นไหมคะ
สุดท้ายใช้ตะขอค่ะไปเกี่ยวที่คอมันนะคะกดมันลงไปแล้วสุดท้ายจับได้สำเร็จนะคะ
เล่นเอากู้ภัยเหนื่อยเลยเพราะกว่าจะจับได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงกว่ามันมีพิษร้าย
จะจับก็ต้องระวังด้วยนะคะทีนี้พอจับได้แล้วทำไงวัดรูปภัณฑ์สันธารกันหน่อยนะคะ
เป็นงูจงอางเพศเมียความยาว สองจุดแปด เมตร น้ำหนัก สี่ กิโลกรัม
ทีนี้เจ้าหน้าที่สังเกตบริเวณตรงกอไม้ไผ่เนี่ยพบว่ามีใบไผ่กองทับกันอยู่จนพูนเลยนะคะ
ก็เลยไปเขียแบบนี้ค่ะไปเขียคาดว่าไอ้งูจงอางตัวเนี้ยมันมานอนกกไข่นะ
ก็ใช้ไม้เขียพบไหมพี่เบิร์ตก๊อฟเดา
คิดว่าเจอไข่ของงูจงอางไหมเจอนะ
ต้องระวังนะงูเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องการหวงไข่นะ ใช่นับไปนับ
บอกว่างูจงอางตัวนี้นอนขดอยู่ที่กอไผ่มานานแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นงูเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่นะคนใต้นะคะ
ลูกสาวก็เลยไปซื้อไข่ไก่มาแปดฟองพร้อมกับน้ำเปล่า
มาหนึ่งขวดเอามาทำไมอะ มาจุดทูบ จุดเทียนเพื่อบอกกล่าว ทำไมอะ
งูจงอางมาเข้าฝันเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่
เพื่อจะได้เลขไปเสี่ยงโชคนะคะลูกสาวก็เอาเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชค
แล้วคุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะของแบบนี้
ไปเสี่ยงโชคได้เงินมากว่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายป้ายทะเบียนรถของกู้ภัย
เป็นป้ายทะเบียนไหนอะนะไม่เห็นไม่เป็นไรเราบอกก็ได้นะคะ

ทะเบียนรถของกู้ภัยสี่เก้าสี่สี่นครศรีธรรมราช
เพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปนั่นไง

สุดท้ายแล้วก็โดนจับไปนะฮะงูจงอาง ครับ